คือเขาไปนอนเสียชีวิตในเพลิงไม้
เป็นเพลิงวินรถจักรยานยนต์ริมถนนที่อยุธยาค่ะคุณผู้ชม
สภาพแบบนี้แล้วดูสิตอนที่แม่ไปเจอว่าลูกตายแล้ว
โอ้โหแม่ร้องห่มร้องไห้เสียใจอะค่ะ
ซึ่งลูกเนี่ยดูสิคะเสียชีวิตอยู่ในเพลิงไม้
เป็นเพลิงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างริมถนนเอเชีย
หน้าเรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยา
ในตระก้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะเจอขวดเหล้าเจอขวดน้ำดื่ม
คนตายคนนี้คือนายวุฒิชัยงิ้วชัยราชอายุสามสิบห้าปี
จากการสอบถามค่ะก็ สอบถามแฟนของนายวุฒิชัยผู้ตายเนี่ยนะ
แฟนชื่อว่านางชนะภาสีเหลืองอายุยี่สิบสองปี
เล่าให้ฟังบอกว่าเพิ่งรู้จักกันประมาณหนึ่งอาทิตย์

แล้วก่อนหน้านี้ ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวคุณชนะภากับนายวุฒิชัยแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็นัดกัน
ไปกินข้าวไปกินเหล้าจนถึงประมาณตีสี่ครึ่ง
แล้วมันมีจังหวะที่ทั้งคุณชนะภาแล้วก็นายวุฒิชัย
มีปากเสียงกันก็ทะเลาะกัน
ทีนี้ก็เลยแยกย้ายกันกลับละกัน
ทางคุณชนะภาก็กลับกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง
นั่งวินกลับบ้านในอำเภอบางปะหัน
แล้วมารู้อีกทีนึงเนี่ยแฟนเสียชีวิตแล้ว
เราก็เลยไปสอบถามคนรู้จักอีกหนึ่งคนค่ะ
ชื่อว่านายสารวุฒิปานแดงอายุยี่สิบเอ็ดปี
เล่าบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งรู้จักกับวุฒิชัยคนตายเนี่ยนะ
รู้จักกันวันหนึ่งเพราะไปกินเหล้าด้วยกัน
แล้ววุฒิชัยเขาก็ออกมาพร้อมกับแฟน
แล้วก็มีเพื่อนรวมถึงตัวผมด้วย
สักพักเนี่ยวุฒิชัยโทรมาหาผมบอกว่าหายใจไม่ออกไม่ไหวแล้ว
ตอนแรกผมยังนึกอยู่เลยว่าเขาโทรมาแห่ผมเล่นแต่ผมก็รีบไปดู
พอผมไปถึงผมเห็นวุฒิชัยเนี่ยนะนอนอยู่ในเพลิงไม้เนี่ยค่ะ
เพลิงไม้วินมอเตอร์ไซค์ริมถนนเนี่ยนอนอยู่คนเดียว
แล้วพูดจาก็เริ่มไม่รู้เรื่องแล้วอะค่ะ
แต่สิ่งที่เพื่อนเขาจับใจความได้คือวุฒิชัยหายใจไม่ออก
แล้วก็เหมือนกับฝากบอกอะไรสักอย่างกับทางบ้าน

หลังจากนั้นนะวุฒิชัยก็ค่อยลมหายใจแผ่วลง
แผ่วลงแผ่วลงพอเพื่อนเห็นแบบนั้นนะคุณผู้ชมค่ะ
รีบพารีบไปตามอาสาสมัครมาช่วยปั๊มหัวใจ
เท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นท้ายที่สุดคือเสียชีวิต
เบื้องต้นค่ะแพทย์ก็ได้ชนะสูตรศพ
ก็คาดว่าน่าจะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลัน
แต่ก็จะนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติปทุมธานี
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะ